เพลงมันขนาดนี้คงเปิดเรียกลูกค้าล่ะ
เอาแน่นอนสิขายเสื้อผ้ามือสองราคาถูกไม่มาได้ยังไงล่ะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาว

วันนี้ออกมาเดินตลาดปรัฐวิกรนะคะที่นี่ขายของเยอะเลยค่ะ
โดยเฉพาะเสื้อผ้าเห็นไหมมือสองราคาประหยัดแล้วก็มาเลือกซื้อดู
เผื่อได้ของดีและที่สำคัญอย่าลืมพกร่มมาด้วย
เพราะว่าดูแววแล้วฝนน่าจะตกอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงโมเดลจำลองสภาพอากาศ
บอกเลยนะว่าประมาทไม่ได้ทีเดียวค่ะสังเกตจากสีค่ะ
แถบสีเนี่ยเขาแสดงให้เราเห็นว่าฝนตกหนักก็จะเป็นสีส้มสีแดงสีม่วง
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศค่อนไปทางเหนือหน่อยต้องระมัดระวัง
และโดยส่วนใหญ่ฝนมักจะตกช่วงบ่ายช่วงค่ำเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนนะคะ
ส่วนลักษณะของฝนที่ตกก็จะตกกระจายค่ะตกหนักบางพื้นที่เช่นบริเวณภาคตะวันออก
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานบริเวณติดชายแดนนั่นเอง
ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะ
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยจุดใดที่มีฝนคลื่นก็จะสูงนั่นเอง
ดังนั้นก็ต้องเตือนชาวเรือที่จะออกเดินเรือหรือว่านักท่องเที่ยว
ต้องระมัดระวังหรือว่าดูสภาพอากาศก่อนที่จะออกเรือกันด้วยนะคะ
โดยรวมแล้วสภาพอากาศช่วงนี้ถึงสามสิบสิงหาคมเป็นอย่างไรตรวจสอบเพิ่มเติมกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะความชื้นในอากาศสูงฝนอาจจะลดลง
ตกประมาณเพียงแค่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่และฝนส่วนใหญ่จะไปตกบริเวณพื้นที่ตามป่าเขาหรือแหล่งน้ำ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะความชื้นในอากาศสูงกลางวันแดดแรงร้อนอบอ้าวค่ะ
อาจจะรู้สึกถึงความร้อนได้มากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ส่วนจุดใดที่มีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะจะมีฝนค่อนข้างเยอะทั้งสองฝั่งนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันฝนค่อนข้างเยอะมีประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นก็สูงมากกว่าสองเมตรต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ครึ่งวันเช้าเนี่ยแดดดีค่ะส่วนตอนบ่ายถึงค่ำฝนตกหนักบางพื้นที่ต้องระมัดระวัง
แล้วก็ก่อนที่จะมีฝนเนี่ยค่อนข้างร้อนอบอ้าวก็สังเกตแล้วกันคุณผู้ชม
ถ้ารู้สึกว่าร้อนอดอ้าวมีเหงื่อออกอากาศมันไม่ค่อยสดชื่น
เตรียมร่มเอาไว้เลยถ้าหากจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านนะคะคุณผู้ชม
และแน่นอนค่ะว่าใครก็ตามที่ชื่นชอบการใช้เสื้อผ้ามือสอง
เลือกได้ซื้อได้นะเพราะของดีก็มีอยู่แต่อย่าลืมทำความสะอาดให้ดีดูด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเชื้อโรคมันเยอะเลยทีเดียวและที่สำคัญพกร่มก่อนออกจากบ้านนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเลือกซื้อเสื้อผ้าก่อนดีกว่าอุ้ยไปเต้นกับพ่อค้าด้วยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ